เช่นเดียวกับเรื่องของพี่เจี๊ยบค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อดีตสามีบอกว่า

แล้วแม่ก็บอกว่าไปกู้มาล้านหนึ่งเป็นสินสอด
พี่เจี๊ยบบอกว่าไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมได้มาเออเขาเรียกอะไรแม่เอามาสี่แสนแล้วพี่ เจี๊ยบต้องออกอีกหกแสนทบไป อันนี้ที่บ้านรู้เรื่องราวทั้งหมดนะคะรวมค่ะ เออ
ไปถึงเรื่องขอหย่าอีกบอกว่าจริงไม่เคยขอหย่าเลยเป็นทางฟุ๊กอะโทรไปบอกแม่พี่เจี๊ยบว่า

เออเรื่องราวมันซับซ้อนกันมากคุณผู้ชม

มันปลิ้นปล้อนหลอกลวงมันกลบเกลื่อนความจริง
และยิ่งฟุ๊กดิ้นฟุ๊กก็จะยิ่งตายอะ
เพราะว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่เจี๊ยบก็จะต้องไปคุยกันในชั้นศาล

ตรงนี้เจี๊ยบรักแม่นะเจี๊ยบสงสารแม่มาก
เพราะตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันสี่คนเนี่ย
คนที่เหนื่อยคือแม่เจี๊ยบแล้วก็พ่อ

ฟุ๊กต้องโตขึ้นฟุ๊กจะได้ไม่ทำอย่างนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีก

เพราะว่าในฐานะลูกผู้หญิงด้วยกันเจี๊ยบเห็นใจค่ะ

มีการไปพูดคุยแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลง

กะลินก็รู้สึกว่าต้องสู้นะคะพี่
เพราะว่าเรื่องราวมันไม่ตรงกันเลยสักอย่างนะคะ

ก่อนที่อดีตสามีวัยเด็กจะหายไป

เขาก็ยังมีอะไรกันอยู่เป็นแบบตามสไตล์ผัวเมียปกติ

ผู้หญิงน้องคนหนึ่งที่พี่เจี๊ยบพูดถึงเนี่ยค่ะ
แต่ว่าก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ
ที่แน่คือฟ้องหย่าเป็นเบื้องต้นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

กลัวแล้วล่ะถ้าจะมีผัวเด็กอะไรแบบนี้เนอะ